ตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมคะ ด้านหลังที่เห็น นี้เลยโอ้โหครับ อืม
อันนี้เป็นประเด็นในโซเชียลเหมือนกัน เออ ทำไมมีมีดด้วยอะ
นะคะผอเดือดแจ้งจับนักเรียนแสบนะคะคว้ามีดดาบฟันวงจรปิดคืออะไรรู้ไหม
เราต้องฟังด้วยหลายคนนะบางคนไปเม้นโอ้ด่าโรงเรียนด่าพอ.
ใช่แล้วผอมาบอกนะคะถึงเรื่องนี้ด้วย
พาคุณผู้ชมไปไล่เลียงเหตุการณ์นี้กันหน่อย
กรณีนักเรียนเล่นวอเล็กบอลนะคะ
แล้วลูกวอลเล็บอลไปโดนกล้องวงจรปิด

กลัวความผิดก็เลยใช้มีดไปตัดสายไฟ

สุดท้ายถูกโรงเรียนดำเนินคดี

แล้วเพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์ภาพ

เด็กป หก หลังเล่นบอลไปโดนกล้องวงจรปิด
แต่เด็กกลัวความผิดจึงตัดสายไฟ

โอ้ยทัวร์ไปลงโรงเรียนว่า เด็กตัวแค่นี้ ใช่
แล้วพอไปเอาผิดเด็กทำไมมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้นะฮะ
ทำไมทำอย่างนั้นน้องแค่ป หกเองอันนี้เป็นเสียงจากโซเชียลส่วนใหญ่
นะคะที่แสดงความเห็นกับเหตุการณ์นี้และโพสต์เมื่อสักครู่ที่ขึ้นไป ครับ
จากนั้นโรงเรียนแจ้งผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองคนหลังเกิดเหตุการณ์นะคะ
ให้เข้ามาชดใช้ค่าเสียหาย สามพันสามร้อย บาท ซึ่งน้องสิงหาผู้ปกครองในจ่ายไปแล้ว
คนแรกอีกคนนึงคือน้องมะพร้าวผู้ปกครองไม่ได้จ่าย
ก็เลยถูกดำเนินคดีเอาล่ะคุณผู้ชมคะ
เราไปหาคำตอบมาให้เรื่องนี้ทีมข่าวเดินทางไปพบกับนายสมชายศรีสุขค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาเล่นวอลเล่บอล
ไปโดนกล้องวงจรปิดของโรงเรียนเสียหายแต่ว่ากลัวความผิด
ก็เลยใช้ไม้ไปตีไปตัดสายไฟไปตัดสายสัญญาณเพื่อปกปิดความผิด
แต่ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนี่
กล้องนี้แหละค่ะ เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ลูกวอลเลย์บอลกระเด็นมาโดนกล้องวงจรปิด
ก่อนที่เด็กสองคนถือไม้ยาวผ่านมาไม่นานสัญญาณกล้องก็ตัดไป
ผู้ปกครองของน้องสิงหายอมชดใช้ค่าเสียหายแต่ผู้ปกครองของน้องมะพร้าวยืนยันว่าจะไม่ชดใช้
จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกล้องบันทึกไว้ได้
อ้างว่าลูกชายเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เอาล่ะส่วนเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีล่ะ
เป็นยังไงผอทำไมถึงไปดำเนินคดีกับเด็ก เรื่องนี้ผอบอกว่าเป็นความเห็นร่วมกันของโรงเรียนนะคะ
ฝ่ายปกครองนะคะตำรวจค่ะเพื่อหยุดพฤติกรรมและป้องปรามไม่ให้เกิดการเลียนแบบ
และไปก่อเหตุข้างนอก ฟังเสียงผอชี้แจงประเด็นนี้ค่ะ
ต้องการป้องปรามใช่ไหม อ่าใช่ครับก็คือถ้าสมมติว่าถ้าเราปล่อยไปแบบนี้
อนาคตข้างหน้ามันก็ทำให้การปกครองหรือว่าการ
หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมันเป็นเหตุเหตุครั้งเดียวหรือเปล่า หรือว่าเหตุเด็กคนเดียวหรือเปล่าเบาไปหรือเปล่าที่เราไปแจ้งความจริงๆแล้ว

ยังไม่รู้ไหมครับ ก็เท่าที่ทราบ

ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมที่ ก้าวร้าวหน่อยนะครับ
แล้วก็จะพาพวกไป ทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ข้างนอก
พฤติกรรมเขาแบบทำซ้ำนะครับ
เท่ากับว่าน้องมะพร้าวก็อยู่ในในในกลุ่มด้วย

ตัวพอเองกดดันไหมโดนสังคมโจมตีขนาดนี้

โดนไปแล้วไงหัวเราะแบบนี้นะ
เอาล่ะเรามีเสียงของแม่ค้าสหกรณ์ในโรงเรียน

นางสาวอริสราสะทองแพรบอกว่าร้านเธอก็ถูกน้องสิงหา

เด็กพุ่งเป้าไปทำลายกล้องวงจรปิดและสายอินเทอร์เน็ต อืม

จากเหตุการณ์นี้ไม่คิดว่าเด็กอายุเท่านี้
จะทำได้ขนาดนี้ เอาละเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เขต ครับ
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง
แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวกำแพงเพชรนะคะ
ได้เข้าพบผู้อำนวยการโรงเรียนผู้นำท้องถิ่น
ผู้ปกครองของน้องมะพร้าวได้มีการเจรจาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งผอยืนยันว่าต้องการให้ตำรวจออกหมายเรียกมาเจรจากลายเกลี่ย

คือผอ.ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะดำเนินคดีกับเด็ก
เอาละเรื่องนี้เขาคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
ทุกฝ่ายทำความเข้าใจกันเรียบร้อย
ผู้ปกครองน้องมะพร้าวชดใช้ค่าเสียหายไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะจากน้องสิงหาโรงเรียนได้มีการถอนแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานด้วยแล้วกัน